ที่บ้านป้าเล็กอยู่กันทั้งหมดสี่คนค่ะ
ทุกวันนี้เราสองคนพี่น้องช่วยกัน
รับผิดชอบดูแลผู้ป่วยติดเตียงทั้งสองคน
คนหนึ่งคือแม่ของป้าเอง
อีกคนนึงลุงหมูเขามาฝากเลี้ยงไว้
เขาบอกเดี๋ยวมีค่าใช้จ่ายให้แล้วเขาก็ส่งมาให้เดือนละหมื่นนึง

พอเก้าเดือนเสร็จก็เงียบไปเลย

เลี้ยงมาทั้งหมดน่ะเกือบสองปีแล้วคุณ
พี่เอเขาจะมาเป็นตัวแทน

อยากจะบอกว่าขอบพระคุณมากเลยที่ช่วยเหลือเนี่ย

จะพยายามให้สุดตัวเลยครับ เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเรียกดิน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย

ครับคุณผู้ชมนะครับที่รักทุกท่านนะครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกมโชว์นะครับ
ที่ไม่เหมือนใครเลยนะครับไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะนะครับ
ถ้าร้องครบสิบเพลงก็รับไปเลยหนึ่งล้านบาทมีรายการเดียวเท่านั้นครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
แม่แล้วตอนนี้นะครับสังเกตหน้าตาพวกเรานะฮะทั้งสองคนนะครับ
มีความอิ่มเอมบุญกันเหลือเกินนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เป็นแคมเปญพิเศษใหม่ของเรานะครับ
เป็นเทปแรกเลยนะครับวันนี้ในตอนที่ชื่อว่าร้องได้ ให้บุญ ให้ บุญ

มีนักสู้ชีวิตที่สมัครมาในรายการของเรานะคะ
มากมายเหลือเกินที่บางคนร้องเพลงไม่ได้เลย
ทีนี้จะทำยังไงล่ะคะเพื่อให้เขาสามารถเล่นเกมในรายการของเราได้
เราจึงจัดแคมเปญนี้ขึ้นมาให้พี่ดาราศิลปินนะคะ

แต่กฎิกาเหมือนเดิมนะครับถ้าร้องครบสิบเพลงกันนะครับ
ก็รับไปเลยจากรายการของเราหนึ่งล้านบาทครับ
วันนี้เรามีพี่ศิลปินคนแรกที่จะมาแกนโอเพนิ่งของเรานะคะ
เปิดลิฟตบิ้นเลยสายบุญคนนี้นะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยเขาก็อยู่ในช่องเดียวกับเรา
แต่ว่าอยู่หลังเราไปหลังจากรายการเราจบ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตซึ่งเราส่งให้เขาอยู่ตลอดว่า
หลังจากจบรายการของเราอย่าเพิ่งย้ายช่องไปไหนนะคะ

นี่แหละก็สมควรแล้วที่เขาจะมาเป็นคนแรก

ตอนนี้พร้อมอยู่แล้วเดี๋ยวให้คุณป่าเชิญเขาดีกว่า
ขอเชิญแขกรับเชิญคนแรกของร้องได้ให้บุญเลยนะครับ
คุณเอชายามิดชัยครับ สวัสดีครับ นี่ครับคุณเอชายามิตรชัยนะครับแหมวันนี้เรียกว่าเป็นคนมีลวดลายจริง ค่ะ วันนี้เราเบิกบานกัน
คุณพี่เอด้วยที่มาเปิดประเดิมเป็นคนแรกให้เราพี่ศิลปินที่ใจดีมากที่จะมาร้องได้ให้บุญกับเรา ยินดียินดีเป็นอย่างยิ่ง ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับของนักสู้ชีวิตของเรานะครับเพราะว่าได้คุณเอคุณคุณเอนี่เรื่องร้องเพลงนี่ไม่ต้องห่วง ห่วงไหม คือถ้าเป็นเพลงของตัวเองนี่ไม่ต้องห่วง เหรอเอาเหรอด้วย ว่า สำคัญนักแหละ เเหรอ เหรอ ขอบอกก่อนเลยนะจริงๆนะ เพลงของตัวเองนี่แหละสำคัญนัก อาอย่างนี้ดีกว่าเราไปชม
บ้านของป้าอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ที่บ้านป้าเล็กอยู่กันทั้งหมดสี่คนค่ะ

แม่ของป้าเองชื่อแม่เต็ม

คือเขาอยู่แล้วเขาก็เดินไม่ได้เลย
ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ก็นอนอย่างเดียวเลย
คุยได้แต่ตอนนี้เหมือนจะลืมไปแล้ว

ชื่อหมูอายุหกสิบเจ็ดปี
เขาติดเตียงมาสองปีแล้ว

เหนื่อยคือแม่ก็ไม่ไหว

เราก็เหนื่อยแล้วขาเราก็พิการเหมือนกัน

ก็มีคนทำงานอยู่ในบ้านคนเดียว

บางทีก็มีจ้างมั่งไม่มีมั่ง

บางทีถ้าเกิดมีจ้างไปทำความสะอาดบ้าน

สักชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างนี้
ก็ต้องรีบกลับมาป้อนข้าวแม่
ซักผ้าทำรายงานบ้านเนี่ยก็คืออยู่อย่างนี้
ป้าทำอาชีพรับจ้างทั่วไปจ้ะ
เขาจ้างไปถากย่าก็ไป

ล้างชามอะไรก็ไปทั้งนั้น

ไม่มีจะกินยังยิ้มเลยว่ะ

เราก็ต้องทำของเราเองอะนะ
ทุกวันนี้เราสองคนพี่น้องช่วยกัน
รับผิดชอบดูแลผู้ป่วยติดเตียงทั้งสองคน
คนหนึ่งคือแม่ของป้าเอง

ลุงหมูก็คือญาติห่างๆกันค่ะ
ไม่ได้เจอกันเกือบสี่สิบปีแล้ว
มีอยู่วันหนึ่งก็ลูกชายเขาอะ
โทรมาหาลูกชายป้าเล็ก
บอกว่าให้ช่วยหาคนดูแลพ่อให้หน่อย
แล้วก็เดี๋ยวจะมีค่าใช้จ่ายให้

พอเราฟังก็เออก็น่าจะใช้ได้นะ

มีรายได้เข้ามาก็เออก็ดี

เพราะว่าเรารู้ข่าวว่าเขาเป็นเบาหวาน
กลัวมีแผลมีอะไรเราก็รักษาไม่ได้

แต่นี่ลูกบอกว่าไม่พิการหรอกแม่
พอประมาณสักสิบวันได้รถมาส่ง
เอารถโรงพยาบาลรับจ้างมาส่งเลย
ญาติไม่มีมาสักคนมีเขานั่นแหละนอนมาคนเดียว
คนป่วยเห็นหน้าน้องสาวร้องไห้โฮเลย
เขาบอกเขาไม่ตายแล้วกู ไม่ตาย แล้ว ไม่ตายแล้ว อืม
สองคนพี่น้องมองหน้ากันเลยว่าเฮ้ยเป็นถึงขนาดนี้ทำไงเนี่ย
เราคิดอย่างนี้ไงก็เอาเอารถเข็นไปรับ
เขาก็ร้องไห้ใหญ่เลยเห็นหน้าเราสองคนว่าโอ้เนี่ย
กูดีใจมากเลยได้มาอยู่บ้านมึงเนี่ย
เราก็ปลอบเขาว่าเออไม่ต้องคิดมากแล้วมาอยู่เนี่ยดีแล้ว
จะได้หายเร็วๆก็ว่างี้
เขาบอกเดี๋ยวมีค่าใช้จ่ายให้แล้วเขาก็ส่งมาให้เดือนละหมื่นนึง

พอเก้าเดือนเสร็จก็เงียบไปเลย
เงียบไปเลยเราก็บอกว่าอ้าวหนูทำไมไม่ส่งตังมาแล้วลูกเนี่ย
ต้องมีค่าใช้จ่ายนะลูกนะป้าต้องไปซื้อแพมเพิร์ส
เขาบอกเออเดี๋ยวจะส่งให้พอดีตอนนี้อยู่ต่างจังหวัด
เขาพูดอย่างนี้ ป้าก็รอรออ้าวเงียบไปเลยตอนนี้โทรไปอีก
ก็ไม่รับสายแล้ว ติดต่อไม่ได้เราก็ต้องเลี้ยงสิ
เลี้ยงมาทั้งหมดน่ะเกือบสองปีแล้วคุณ
ไม่ได้จ่ายเงินมาประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือน
ทุกวันนี้นะมีรายได้กันเนี่ยนะได้รับเงินคนแก่หกร้อย
คนนี้หกร้อยแม่เราเนี่ยได้พันหนึ่งเพราะว่าอายุเก้าสิบกว่าแล้ว
แล้วก็ของเขาเนี่ยได้พิการแปดร้อยแล้วก็ได้หกร้อยของเขา
เบี้ยคนแก่ผู้สูงอายุนะนั่นน่ะเอาเงินตัวนั้นน่ะคือใช้
ไหนจะค่าไฟอีกลูกหลานมาเห็นก็ให้มั่งอะไรมั่ง
แต่เขาก็มีมีภาระของเขาอะนะค่ากินใช้ของเขานั่นแหละ
อาหารการกินของเขาเนี่ยเราก็ต้องหาให้เขา
ไม่มีไอ้นั่นหรือไม่มีไอ้นี่เดี๋ยวเขาจะร้องกินอะ
เราก็ทนดูไม่ได้อะเราก็ให้กินไป
เราคิดว่าเออมันก็เหมือนญาติเราคนหนึ่ง
คือสงสารเขาอะคือดูแล้วอะขนาดลูกเขายังไม่เอาเลย
แล้วจะให้เราทำไงเราก็ต้องเลี้ยงอะคุณ
ถ้าไม่มีป้าสองคนเนี่ยเขาลำบากมาก
เป็นความดัน เบาหวานนะ
ผมก็อยากขอบคุณเขาครับ
ไม่ได้เขาสองคนผมก็แย่
อยากได้เงินมาซื้อพวกแพมเพิร์สพวกนมพวกอะไรเงี้ยให้เขา ก็อยากดูแลเขาก็เออให้เขามีความสุขเหมือนกับมันขาดอะไรไปเงี้ย
เราก็เติมให้เขาไป ไหนๆก็มาอยู่แล้วก็ เราก็คิดว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกับเรา
ก็เลี้ยงไปมีอะไรกินก็กินกันไป ไม่มีก็อดเอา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

คะ หกสิบเจ็ดวันนี้ถาม หกสิบเจ็ดจ้ะ
ป้าทั้งสองก่อนป้าเล็กและป้าจี๊ดพี่เอ
เขาจะมาเป็นตัวแทนจะมาร้องเพลงให้ป้าทั้งสองเนื่องด้วย
ป้าทั้งสองร้องเพลงไม่ได้เลยเนาะ อยากบอกอะไรพี่เอจ๊ะป้า
อยากจะบอกว่าขอบพระคุณมากเลยที่ช่วยเหลือเนี่ย ขอให้ได้ล้านเลยนะ
จะพยายามให้สุดตัวเลยครับ ป้าเล็ก

ก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ไม่ถึงล้านก็ไม่เป็นไรหรอก อ่า

แล้วพอมีรถพยาบาลมาส่งเปิดเจอกันเห็นสภาพลุงหมูคือติดเตียงมาเลย ก็พนักงานเปิดรถไปดูนอนมาเลยร้องไห้โฮแล้วพอเขาเห็นหน้าน้องสาว เขาบอกโหกูรอดตายแล้วเขาพูดอย่างเงี้ย แล้วเขาพูดว่าอะไร ตอนแรก อันนี้ผมเดานะ ผมเดานะคงคงเป็นประมาณว่า ไม่รู้ว่าจะพาพาเขาไปไหนลุงหมูอะ พีคสุดเลยนะตอน ค่ะ เป๊กคิดเหมือนพี่เอ

ส่งที่นี่มีแต่ผู้ป่วยมีแต่คุณลุงหมูนี่มาคนเดียวเลยคนเดียว
ปัจจุบันเขาส่งเงินให้ทั้งหมดกี่เดือนคะป้า ประมาณเก้าเดือนจ้ะโทรไปก็ไม่รับสาย พอ
สถานการณ์เป็นอย่างนี้แล้วตอนนั้นป้าเล็กกับป้าจี๊ดคุยกันว่าไงบ้างจ๊ะ
คุยว่าเราต้องหาทางช่วยเหลือตัวเองแล้วล่ะ ป้าก็เลยดูรายการนี่แหละ ช่องไทยรัฐนี่แหละ
เนี่ยร้องได้ให้ล้านเนี่ยป้าก็โทรมาสมัครเลย
ทีนี้เขาถามไหมว่าป้าร้องเพลงได้ไหม

แต่ว่าถ้าเกิดมาอย่างนี้เราก็กลัวจะผิดเหมือนกันนะ
แต่สุดท้ายก็ได้เทพบุตรรูปหล่อที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะมาช่วย
วันนี้เรื่องราวของป้าทั้งคู่นะคะยังมีอีกมากมายเดี๋ยวจะให้คุยกัน
แต่ว่าช่วงนี้เป๊กว่าเราน่าจะเริ่มเกมกันสักหน่อยดีกว่า
จะได้รู้ว่าเราจะมีทุนเปิดประเดิมติดกระเป๋ากันไปสักเท่าไหร่นะคะ
พี่เอฟังเรื่องราวไปแล้วตอนนี้พร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับป้าเล็กป้าจี๊ดผมจะทำให้สุดความสามารถนะครับ

เสียงผมวันนี้ขอมอบให้กับครอบครัวของป้าถ้าเกิดว่ามันยังเป็นประโยชน์อยู่นะครับ ค่ะ
ก็ต้องถามกันหน่อยนะครับว่าต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

หกหมื่นบาท เอาละครับ
หมื่นบาทนะครับเอาไปทำอะไรได้บ้างครับคุณเล็กคุณจี๊ด
ซื้อแพมเพิร์ต แล้วก็เป็นค่านม แล้วก็ค่ายาบางตัวที่นอกบัญชีต้องต้องใช้จ่ายที่เบิกไม่ได้ค่ะ

แล้วก็แม่ก็มีอาหารเสริม ทั้งคู่เลย อาหารเสริม

กลับเรียนเชิญพี่เอค่ะ เชิญเลยครับ

คุณเอป้าเล็กป้าจี๊ดต้องการหกหมื่น
สี่เพลงครับคุณเอ ไหวไหม
สี่เพลงน่าจะไหวอยู่นะครับ พร้อมครับ ครับ คุณเอพร้อมนะครับ
เอาละครับถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท มาเลยครับ

ป้า ได้ตังค์แน่ๆ ฮะ
มา ขอบคุณมากป้า
อะไรยังยังยังไม่ได้ร้องเลย

เพลงนี้พ่อพี่เป็นคนเขียนเอง

แล้วพี่เป็นคนเขียนเนื้อให้กับพ่อเอง

อยู่ตอนที่พ่อแก้แล้วแก้อีกก็อยู่ตรงนั้นด้วย

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ สู้ค่ะ

เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้า

เจ้าอยู่พรหมินทร์ในเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดน
ปิดกัน อะไร จึงไม่ไฟเมืองแมน
เห็นแควนเห็นแดนกันดารว่าเป็นบ้านงาม
ประสาทเจ็ดสีล้วนแต่ดีมีล่อใจ
ด้วยเหตุไฉนหรือจึงไม่เห็นเช่นความงาม
ดินแดนแห่งเรามีแต่ ระกำ
ขาดไฟ ไร้น้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว
คงด้วยกันสำคัญเกลียดเจ้า
มาถึงนี่พอดีที่เรา
ส่งผ้าให้คลุมพอได้นุ่มกายเจ้า
แข็งแรงแล้วเช้า เจ้า
ก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนลาข้าช่วยหงฟ้า เจ้าจนมีแรง
เผือกมันตากแห้งก็เสาะแสวงเที่ยวหามาให้
ที่ตอนจากลางไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้าย
เป็นกายไม้ หง ทอง